เริ่มต้นกันด้วยประเด็นร้อนทางการเมืองกันหน่อยกันแล้วกัน

คือจริงต้องบอกว่าวันนี้เก้าเดือนเก้าเนี่ย
โปรพวกโปรซื้อของออนไลน์มันแรงมาก

วันนี้มีราชกิจจานุเบกษานะครับ

ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ซึ่งเป็นเลขาธิการพักพลังประชารัฐด้วย
ซึ่งก็เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐนี่แหละ
คือร้อยเอกธรรมนัฐก็อย่างที่ทราบนะครับ
หลายคนก็มองว่าถือว่ามีบทบาทสำคัญในรัฐบาลในขณะนี้
เป็นแกนนำรัฐบาลคนนึงแต่อยู่ดีดีเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องของราชกิจจานุเบกษา
ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีก็คือคุณธรรมนัฐกับคุณนรมน
นี่คือภาพที่รัฐสภานะครับ
โดยบอกว่าขอแถลงข่าวเรื่องการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

ผมยื่นหนังสือลาออกไปให้นายกแล้ว
พร้อมกับเอานังสือลาออกมาให้ดูด้วย
คนก็เริ่มตีความว่าตกลงแล้ว คุณธรรมนัฐลาออก
หรือว่านายกปลดออก นายกเสนอให้ออกกันแน่
นี่คือหนังสือลาออกที่ร้อยเอกธรรมนัฐนำมาแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวขอดูหนังสือลาออกของร้อยเอกธรรมนัฐหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเนื้อหาที่ได้เอามาให้สื่อมวลชนดูในเอกสาร

เรียนพนักท่านนายรัฐมนตรี

บอกว่ามีความประสงค์จะขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ตั้งแต่วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป
ขณะเดียวกันราชกิจจานุเบกษา ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ก็ประกาศณวันที่แปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เช่นกัน

ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าที่ต้องมาแถลงข่าวในวันนี้กับสื่อมวลชน
เพราะมีเรื่องไม่สบายใจนอนคิดมาหลายเดือน
นั่นคือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งให้ทำงานมาสองปีกว่า
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
มองว่าสิ่งที่ตัวเองตั้งมั่นเอาไว้ก็คือการทำงานรับใช้ประชาชน
ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมาในการรัฐมนตรี
บรรยากาศการบริหารไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะกลับไปอยู่จุดเดิม
คือการเป็นสอสอเป็นตัวแทนของประชาชน
ร้อยเอกธรรมนัฐ ยืนยันนะครับ
บอกว่าต้องการทำงานที่รับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองจริง
ไม่ใช่รองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่ม

แล้วบอกว่าที่ผ่านมาก็ปรึกษากับครอบครัวแล้ว
แล้วได้ข้อยุติว่าจะลาออก จากการรัฐมนตรีเนี่ย
ทำหนังสือขอลาออกลงนามไว้ตั้งแต่แปดกันยายน
ตั้งใจว่าจะยื่นเอกสารตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ว่า มันมีความผิดพลาดเกี่ยวกับเลขาของคุณธรรมนัฐ

เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าลาออกจริงนะครับ
ตั้งใจว่ายื่นใบลาออกก่อนแล้ว
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะ
ระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานะครับ บรรยากาศนะครับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ มันได้เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับ
แล้วผมก็อยากจะกลับไปอยู่จุดเดิมของผมนะครับ
เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็ง
เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริง
คนบางกลุ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ครับผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้วนะครับจนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการ ดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเวลาผม
จริงแล้วผมลงนามตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวาน
แต่เนื่องจากว่า ฝ่ายเลขาของผมเข้าใจผิดว่าจะให้ยื่นวันนี้
นะครับ ก็เลยให้ยื่นไปนะครับ แล้วสรุปแล้ว นะครับ ผมขออนุญาต
แจ้ง พี่น้องประชาชน นะครับ ทุกๆจังหวัด นะครับ ว่าวันนี้ผม
ตัดสินใจแล้วว่า ผมจะเลือกทางเดิน ผม
เริ่มเส้นทางทางการเมืองใหม่ โดยยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง
เป็นการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างเดียวนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและ สหกรณ์ว่าวันนี้ผมตัดสินใจ
ส่วนสถานะปัจจุบันก็คือยังเป็นสสเขตหนึ่งสสจังหวัดพยาวเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็เป็นเลขาธิการพักพลังประชารัฐนี่นะฮะมันมีคำถามขึ้นมาทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น
นะครับคือถ้าจะย้อนไปเนี่ยมันต้องไปดูความร้อนละอุในพักพลังประชารัฐ
ในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อสัปดาห์ก่อน
มีข่าวถึงขั้นที่ว่าร้อยเอกธรรมนัฐที่เป็นเลขาธิการพักเนี่ย
จะรวบรวมเสียงเพื่อจะให้โหวตไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะเปลี่ยนตัวนายกว่าอย่างนั้นเลยล่ะ แต่ก็มีข่าวว่าก็ไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มีการขอท่งขอโทษอะไรกัน ค่ะ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาประชุมคอรมอลมีข่าวมาอีกอืม
บอกไปเจอกันที่ทำเนียบประชุมครมเนี่ยถึงขั้น พลเอกประยุทธ์ไม่มอง ไม่พูดไม่คุยกับร้อยเอกธรรมนัส

ทีแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นกระแสข่าวทางการเมืองทั่วไปหรือเปล่า

หรือจะมากรบข่าวช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อาจจะแค่งอนกันเฉยนิดหน่อยหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวก็คือมีข่าวว่าทางรัฐมนตรีในกลุ่มของพรรคพลังประชารัฐที่เขาเรียกว่ากลุ่มสี่ชอ

รัฐมนตรีช่วย ก็จะพยายามขอปรับคอรมออะไรประมาณอย่างนี้

สุดท้ายคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะเงียบหายกันไปปรากฏว่าเอาวันนี้ถึงขั้นมีการลาออก

ว่า มีราชกิจจานุเบกษาให้พ้นจากตำแหน่งกันเลย

ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าตัดสินใจเด็ดขาดจะกลับไปทำงานให้ชาวพยาวนะครับ
รวมทั้งจังหวัดอื่นด้วยจะไปเป็นสอสอว่าอย่างนั้นเถอะ
ส่วนเรื่องจะสืบเนื่องมาจากวันอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีปัญหากันหรือเปล่า
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าก่อนโหวตนะเมื่อวันศุกร์ที่สามกันยาเนี่ยเขาโหวตวันเสาร์ที่สี่กันยา
ไปหารือกับหัวหน้าพักแล้วก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ว่าจะตัดสินใจลาออกตั้งแต่วันจันทร์ที่หก
แต่บิ๊กป้อม ห้ามเอาไว้ ตอนนั้นก็เชื่อแล้วก็มาไตรตรองดูอีกทีนึง
สุดท้ายเลยตัดสินใจขอลาออก
นักข่าวถามว่าเอาอย่างนี้ที่มีข่าวว่าได้ไปพูดคุยไปขอโทษท่านนายกแล้ว

ร้อยเอกธรรมนัฏบอกว่าใช่ไม่จบ

บอกไม่จบเพราะผมยังไม่สบายใจอยู่
และต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปด้วย
ถามว่าแล้วยังอยู่กับพักพลังประชารัฐไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องคิดต่อไป
ซึ่งอาจจะต้องไปหาบ้านใหม่อยู่ก็เป็นได้ประมาณอย่างนั้นเลย
พูดประมาณอย่างนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแตกหักอะไรกันนะ
เพียงแต่ขอเลือกเดินเส้นทางของตน
ที่อาจจะต้องไปสร้างบ้านหลังใหม่
อันนี้เหมือนเหมือนเขาใช้คำว่าวงแตกไหม
ก็ไม่แน่ใจแต่นักข่าวถามว่า
แล้วท่านจะกลับไปที่ที่ทำการพักพลังประชารัฐไหม

บอกไม่ชอบไม่อยากฝืนใจตัวเอง
ส่วนเรื่องที่ว่าจะทำงานแบบไหนอะไรยังไงในพัก

ลงพื้นที่มากขึ้นในการดูแลประชาชน

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่ตัดสินใจลาออกจากรัฐมนตรีเนี่ย
มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่า
ไม่ชอบบรรยากาศบ้านเมืองที่มีความแตกแยก
และมองไม่เห็นอนาคต ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ
ส่วนบรรยากาศในคอรมอขอบอกว่าร้ายยิ่งกว่า

แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเพราะถือว่าผมออกมาแล้ว
เดี๋ยวฟังดูนะฮะ หมายความว่าเราทำงานร่วมกับท่านนายกไม่ได้แล้วหรือไงคะ ก็ตัดสินใจลาออกก็หมายความว่าคงคงเดินไปที่ทางเดียวกันไม่ได้
กรณีเกี่ยวกับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ จริงๆแล้วเนี่ยครับผมกราบเรียนเลยว่าตั้งแต่นะครับ ก่อนโหวตคือวันศุกร์ที่แล้วผมได้หารือกับท่านหัวหน้าแล้วว่า
ผมจะลาออกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่หัวหน้าท่านห้ามไว้นะครับ
ก็ผมก็ชื่อหัวหน้าแต่ผมมาไต่ตองดูแล้วว่า
ทางเดินชีวิตผมนะครับที่จะทำเพื่อเพื่อประชาชนนะครับ

ผมตัดสินใจเด็ดขาดด้วยตัวเองดีกว่านะครับ

เมื่อเรา พูดด้วยเหตุด้วยผลแล้ว มันไม่
กิดประโยชน์ วิธีการวิธีการดีที่สุดก็คือเราต้อง
ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ

สัมพันธ์รักเคารพเหมือนเดิมนะครับ
อีกสองท่านแสดงว่าเรานี่คือแตกหักเลยเหรอคะพี่ ผมผมไม่ได้หมายความผมแตกหักผมเลือกเดิน

ธรรมนัฐบอกว่า บ้านหลังเดิมมีความสุข

เสียดายเหรอคะหรือว่าเอาพี่ป้อมไปด้วยคะ อ๋อไม่ครับเรื่องพรรคเขาก็คงอยู่เหมือนเดิมแต่ผมผมก็คิดอีกทีว่าผมจะทำยังไงเรื่องพรรค อันนี้คือน้อยเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ทำให้ท่านแบบตัดสินใจเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ จริงผมคิดมาหลายเดือนแล้วไม่ใช่เพิ่งคิด
นี่ค่ะคือนักข่าวถามเรื่องความสัมพันธ์กับสามปอ
ยืนยันว่ากับพลเอกประวิทย์เนี่ยยังเหนียวแน่น

นะเพราะว่าก็ต้องมีทางเดินของตัวเอง

เพื่อไทยหรือเปล่าเพราะเมื่อก่อนนี้ก็เคยอยู่กับพักเพื่อไทย

เดี๋ยวขอดูคำพูดของร้อยเอกธรรมนัฐที่เคยบอกเอาไว้

ใช่นี่ผมคือเส้นเลือดใหญ่

ผมกุมความลับดิวต่อรอง
หากล้มผมได้รัฐบาลก็สั่นคลอน
จำได้ว่าช่วงที่ออกมาพูดประโยคนี้เนี่ย
เป็นช่วงที่ตอนนั้นรัฐบาลกำลังเหมือนกับว่า
วางไม่ได้ว่าจะเอาใครลงตำแหน่งไหน

แล้วพอมันมีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้น

บอกก็ไม่แน่นี่ฮะ
นี่นะครับทีนี้เนี่ยตกลงลาออกหรือว่า ปลดออกอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลาออกของรัฐมนตรี

เพราะว่าเรื่องการลาออกของรัฐมนตรีเนี่ย
ในอดีตจะมีนายปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เคยยื่นหนังสือลาออก

นี่คือหนังสือที่ร้อยเอกธรรมนัฐส่งถึงนายก

คือราชกิจจานุเบกษาที่ออกมาเป็นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
ของคุณปรีดีหนึ่งกันยายน

เรื่องนี่คือเรื่องรัฐมนตรีลาออก

แล้วก็ระบุชัดเจนในเนื้อหาบอกว่าได้ขอลาออกจากตำแหน่ง

แต่ราชกิจจานุเบกษาที่ออกมาในวันนี้ของสองรัฐมนตรี
คือคุณธรรมนัฏและคุณนรมน

ประกาศเนี่ยคือเรื่อง ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี

ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ชื่อเรื่องคือต่างกันชัดเจนเลยนะคะ
ในเนื้อหาบอกว่านายกได้กราบบังคมทูลว่าสมควรรัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการ

แต่คุณธรรมนัฐบอกว่าผมตั้งใจลาออกอยู่แล้ว

ตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเลขาเนี่ยคิดว่าวันนี้ก็เลยเพิ่งมายื่นหนังสือวันนี้
แต่ว่าเพิ่งมาแถลงวันนี้อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
คนก็เลยตีความกันว่าเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่

ต้องถามนายกแหละเพราะว่าถ้าประกาศราชกิจจานุเบกษาของวันนี้ที่ออกมา
บอกว่านายกรัฐมนตรีเสนอใช่ไหม

ถามเรื่องนี้หน่อยว่าตกลงมันยังไงกันแน่
เป็นแค่สสก็สามารถทำเพื่อประชาชนได้
ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของพักนั่นแหละ
ที่ต้องไปหารือกันต่อว่าจะทำยังไงต่อไป
งานเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วล่ะไม่มีหยุดยั้ง

ส่วนก่อนหน้านี้ที่นายกยืนยันทุกครั้งเป็นมั่นเป็นเหมาะ

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตอนนี้มีรัฐมนตรีลาออกตั้งสองคน

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปรับใคร
แม้จะมีการลาออกจากตำแหน่งแต่ก็ยังไม่มีการปรับเข้า
ฟังช่วงแรกเนี่ยก็เหมือนนายกใช้คำว่ารัฐมนตรีลาออกนะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำว่า
ท่านนายกเอาจริงตกลงลาออกเองหรือสั่งปลด
เพราะว่าในหัวข้อของราชกิจจามันขัดขัดแย้งกันอยู่นะ
นายกก็บอกว่าก็ลาออกแล้วก็ตัดบทเลยนะ
บอกเอาล่ะยังไงเขาก็ลาออกไปแล้ว
จะมาจะไปอะไรยังไงผมไม่ขอตอบก็แล้วกัน
แต่ผู้สื่อข่าวอะเนาะก็อยากจะรู้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่
ก็ถามย้ำอีกรอบนึงเอาจริงนายกลาออกหรือปลดออก
นายกก็เลยตอบมาชัดเลยบอกว่า
ก็ผมสั่งของผมและไม่ได้แจ้งใครทั้งสิ้น
เหตุผลก็เป็นเหตุผลของผมทุกอย่างเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเอง
ส่วนผลพวงจะเป็นเรื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ร้อยเอกธรรมนัฐจะล้มเก้าอี้นายกหรือเปล่า
เรื่องความสัมพันธ์กับสามปจะส่งผลต่อเกมการเมืองไหม
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าโอ๊ยมันจะมีเกมอะไรนักหนา
แล้วเดินไปเลยค่ะ
เคยพูดของท่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านไม่เป็นรัฐมนตรีก็ได้ท่านก็จะไป
เป็นสส ก็สามารถช่วยประชาชนได้นะครับ ก็ช่วยงาน
ผมยังไม่ปรับคนเข้า ฮะ ก็เขาลาออกอะ ก็ของผม
รับเลือกตั้งเข้ามาเป็นสสพยาวเขตหนึ่งด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ไป
เลือกตั้งซ่อมทั้งขอนแก่นลำปางนครศรีธรรมราชคืออีสานเหนือใต้เนี่ย
คุมเลือกตั้งซ่อมแล้วก็ทำผลงานโค้นล้มเจ้าของพื้นที่เดิมลงได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เมื่อสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองทับหนึ่ง
คือตอนนั้นก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประวัติที่เคยถูกสาร
ออสเตรเลียตัดสินเรื่องคดียาเสพติด นะฮะ ถึงขั้นถูกนำไปอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยนะครับ
ถูกยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบด้วยนะครับแต่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วนะครับพบว่าไม่พ้นสภาพการเป็น
สสรัฐมนตรี เพราะว่าการถูกคำพิพากษาตรงนั้นของศาลที่ออสเตรเลีย ถือว่าเป็น ก่อน สมัครรับ เลือกตั้งสส อะไรหลายๆ อย่าง จริงๆแล้วนโยบาย ของพรรคเรามันดีอยู่ แล้
และไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทยผู้ถูกร้องจึงไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
ตอนมาเป็น รัฐมนตรีก็ถูก อภิปราย โดยฝ่ายค้านอยู่ สอง ครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ นะครับขอเรียนว่า ถ้าท่านเข้ามาด้วย นะครับ จาก นโยบาย ของพรรค ชัดเจน
มีเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีเมื่อปีหกสาม เรื่องของการถูก ถอดยศเรื่องกรณีวุฒิการศึกษาก็มีนะครับ
อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบว่าหลายท่านก็จะมองว่าพรรคพลังประชารัฐคือพรรคของพรรคอื่น นะครับ ปีหกสี่ก็ ถูก อภิปรายไม่ไว้วางใจอีกครั้ง หนึ่ง นะครับ สุดท้าย ก็ได้รับคะแนน เสียงไว้วางใจแล้วก็เป็นรัฐมนตรี
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี่แหละนะครับแล้ววันนี้ก็ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งนะครับ คือก่อนหน้านี้ ที่เข้ามารับตำแหน่ง
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วย คือตอนที่มารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้แค่สองเดือนกว่าเนี่ยก็มีกระแสข่าวต่างๆมากมาย
อย่างเช่นกดดันให้นายกปรับคอลโลมอ มีกระแสข่าวบอกว่าเพราะว่าจะได้มีการ ปรับกันจากรัฐมนตรีช่วย
เผื่อบางคนจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการอะไรประมาณอย่างนั้น
ล่าสุดเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาถึงขั้นมีข่าวว่า จะรวบรวมเสียงเพื่อจะให้โหวตไม่ไว้วางใจนายกด้วยเลย
เหมือนจะเลื่อยขาเก้าอี้นายกว่างั้น จะเปลี่ยนนายกเลยนะครับสุดท้ายวันนี้ก็เกิดข่าวเรื่องของการ ให้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี
การเมืองวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องจับตาดูกันต่อว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไง
แต่พลเอกประยุทธ์บอกยังไม่ได้คิดเรื่องปรับคอรมอ
ยังไม่มีการปรับใครเข้าถึงแม้ว่าตอนนี้ตำแหน่งจะว่างรมชว่างสองตำแหน่งแต่ยังไม่ปรับใครเข้านะคะ